ดูเหตุการณ์เมาอลวาดที่ลำปางก่อนนะฮะ ค่ะ
เมาทีไรเพื่อนบ้านแถวนั้นบอกเดือดร้อนทุกที
คราวนี้เนี่ยขับรถไปชนกำแพงบ้าน
ไปชนท่อปลาปลาของชาวบ้านเขาพังเสียหายด้วยนะครับ
นี่ฮะนี่ขนาดตำรวจมาล็อกตัวไปนะฮะเนี่ย
โอ้โหนี่นี่ยังดีดอยู่เลย
สพเขลางนครนะครับมาคุมตัวในมี่นะฮะ
มีเนี่ยอายุสามสิบปีแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เมาอารวาสส่งเสียงดังโวยวาย
นี่ฮะสักเต็มตัวเลยนะครับ
ที่หมู่บ้านไร่ขวงเปล่านะครับ

นี่เขาขับรถเข้าออกถนนในหมู่บ้านนะฮะ ค่ะ
ขับมั่วไปหมดแล้วก็ไปชนกำแพงปูน
ไปชนท่อประปา ชาวบ้านก็เดือดร้อนสิฮะ
นี่ตอนที่ขับรถอยู่นะครับ ก่อนที่ตำรวจจะมา
ตำรวจมาถึงก็ต้องเอา เหล็กง่ามมาเอาโล่มา
นี่กำแพงบ้านที่ไปชนเข้าไปนะฮะ นี่ฮะ
แตกร้าวเลยนะครับ ท่อประปาก็แตก
ตำรวจมาเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สิบนาทีนะครับ
สุดท้ายคุมตัวไว้ได้แต่ตอนที่คุมตัวไป
ก็ยังมีอาการอยู่นะฮะ เอะอะโวยวายดีดดิ้นนะครับ
นี่เห็นไหมมีแลบลิ้นด้วยนี่แลบลิ้นด้วย
มีอยู่ช่วงนึงนะครับในมี่เนี่ยขับรถเข้าออกที่ถนน
ในหมู่บ้านนะฮะ แล้วไปขับเฉียวรถกระบะ

ที่ตอนนั้นมารอประเมินท่าทีในการจับกลุ่มอยู่
นี่รถตำรวจนะฮะนี่นี่มาเฉียวเขาหน่อยหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขับผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าในมี่เนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านเพื่อนนะครับ
เขาอยู่กันสามสี่คนตั้งแต่บ่ายแล้วนะฮะ
แล้วก็เมาหนักมี่ก็เมาหนักขาดสตินะถอดเสื้ออารวาส
ขับรถไปขับรถมาจนสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยครับ
กินตั้งแต่บ่ายเมาหนักเลยนะฮะนี่สุดท้ายชาวบ้านเดือดร้อน
ก็ต้องแจ้งตำรวจมาตำรวจก็เดือดร้อนไปด้วย
แทนที่จะไปดูแลทุกสุขอย่างอื่นให้ชาวบ้าน
ดูแล้วดูความเมาความหลอนนะคะ